อีกหนึ่งเรื่องค่ะอันนี้ไม่ขำนะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่อยากจะฝากเตือนภัยกันคุณผู้ชม

คุณมักจะลืมใส่เบรกมือ

มันทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุได้

รถคันอื่นหรือแม้กระทั่งคนอื่น
ได้รับความเดือดร้อนได้เช่นเดียวกัน

หวัดเสียวไหมคุณชนะ

อยู่โอ้โหรถมาแบบนี้

ตอนแรกก็นึกว่ามีคนอยู่ข้างใน

นี่จอดรถแล้วเห็นไหมเข้าที่จอดไปแล้ว
แล้วรถไหลออกมาไหลแบบแล้วคุณก็ไปขวางหน้ารถอะ

คุณไม่ควรเอาตัวเข้าไปขวางรถนะ
คือเขาพยายามดิฉันคิดว่าเขาพยายามจะดันรถ

ด้วยการเอาตัวเนี่ยเหมือนเข็น

ทางตรงนี้น่าจะมีความลาดประมาณหนึ่ง

แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นทางต่างระดับ

คุณอัดตัวคุณอาจจะไปอัดอยู่กับกำแพงด้วยซ้ำ

เจ้าของรถกระบะสีขาวคันนี้
เขากำลังเอาที่กั้นล้อออก

เดินออกมาแล้วเอาที่กั้นล้อออกเดินออกมา

ก็เลยทำให้เนี่ยอย่างที่เราเห็นตามภาพนี่แหละนะ
แล้วเอาตัวไปขวางเพื่อที่จะหยุดการไหลของรถ
ซึ่งจริงแล้วอย่าทำแบบนั้นเลยดีกว่าเนาะ
ส่วนสาเหตุที่รถไหลลงมาแบบนี้นั่นแหละค่ะ
ก็เพราะว่าเจ้าของรถเขาลืมใส่เบรกมือ

ไม่ได้ใส่แล้วเอาที่กั้นล้อกั้นไว้